ส่วนข่าวนี้ค่ะมาที่พี่ลำยองหนองหินห่าวกันบ้าง
เจ้าของเพลงพิษเอาเอาฮิตเอาผัวไปเถอะเอาผัวไปเถอะเอา
ผัวไปเถินเอาผัวไปเถินประโยคเดียวนี่แหละคุณผู้ชมค่ะดังทั่วบ้านทั่วเมือง
แต่ตอนนี้ส่งกำลังใจให้พี่แกหน่อยก็แล้วกัน
มีปัญหาเรื่องสุขภาพพี่แจ๊คเรื่องมันเป็นแบบนี้คุณผู้ชม
ช่วงนี้หลายคนทักบอกว่าทำไมเธอท้องใหญ่ตั้งท้องหรือเปล่าอ้วนหรือเปล่า
จนทำให้พี่แกเนี่ยนะไม่มั่นใจในตัวเอง
ร้องไห้หลายครั้งนะที่ได้ยินคำแบบนี้
เธอเองค่ะก็อยากจะบอกว่าเธอเนี่ย
ตรวจพบเนื้องอกที่มดลูกสามก้อน

ใหญ่มากมดลูกสามก้อนคุณผู้ชม

โดยผู้จัดการส่วนตัวเนี่ยบอกว่าเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาพี่ลำยองเนี่ยไปเข้ารับการผ่าตัดเอาเนื้องอกออกเรียบร้อยแล้ว
ตอนแรกคิดว่าสามก้อนใช่ไหมเนื้องอกที่ไหนได้ผากมาห้าก้อนเยอะนะ
แม่พระคุณลุนช่องเอ้ยห้าก้อนเนี่ยใหญ่เหมือนกันนะอยู่ในท้องเราเนี่ยคุณผู้ชม ซึ่งเธอเนี่ยก็ลุ้นอยู่พอสมควรเหมือนกันนะ
แต่ว่าตอนนี้สบายใจแล้วค่ะที่ได้เอาเนื้องอกมันออกไปนะพร้อมกับอัดคลิปค่ะ
ขอบคุณแฟนนะที่ส่งกำลังใจมาให้ด้วยค่ะ
ลำยองหนองเห็นเห่าค่ะ ลำยองก็ขอบพระคุณแฟนเพลงแฟนคลับ
แล้วก็ทุกๆคนที่ส่งกำลังใจมาให้ลำยองในการผ่าตัดเนื้องอกในมดลูกนะคะ
ก็ขอขอบคุณนะคะที่ส่งกำลังใจมาให้จนลำยองปลอดภัยดี ไม่เป็นอะไรมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
โอ้น่ารักมากเลยนะคะถือว่าฟาดเคราะห์ไปแล้วกันนะพี่นะตอนนี้รักษาหายเรียบร้อยแล้ว
ตอนนี้ล่าสุดก็กลับมาบ้านแล้วกลับมาพักรักษาตัวที่บ้านแล้วนะคะ
โอ้โหแสดงความเป็นห่วงด้วยจริงนะเรื่องแบบว่าสุขภาพเนาะ
ใช่มันเป็นสุขภาพเกี่ยวกับของผู้หญิงจริงพลอยก็เคยผ่าตัดแล้วจะบอกว่า
คุณหมอเนี่ยเขาบอกว่าผู้หญิงมีโอกาสเป็นกันเยอะไม่ต้องเป็นห่วง